คุณผู้ชมคะมาดูกรณีนักเรียนหญิงสองคน
ที่ไปช่วยสุนัขถูกรถชนกลางถนนนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยรายการของเราก็นำเสนอข่าวไป

คือประมาณว่าทำดีต้องได้ดี ให้โคต้า

แต่ปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดล
ออกมาชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
ทางผู้มนุยการโรงเรียนของน้องทั้งสองคน
ก็ออกมาบอกนะคะว่าก็ให้กำลังใจน้องนะคะ
คือเหมือนกับว่ามีคนโทรไปป่วน
น่าจะมีคนตั้งใจจะปวดนะคะแต่อย่างไรก็ตาม
ยังมีหน่วยงานอื่นหลายหน่วยงาน
ที่พร้อมให้ทุนพร้อมให้กำลังใจค่ะ

ผู้มนุยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองจังหวัดสงขลา
คือก่อนหน้านี้เป็นคนบอกว่าได้รับโทรศัพท์

สัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
วิทยาเขตศาลายาจะให้ทุนการศึกษา
และให้โคต้านางสาววรรณภามานการ
และนางสาวออนนารีจันทรยก
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ที่ไปช่วยเหลือสุนัขที่ถูกรถชน
เข้าเรียนต่อในคณะสัตวแพทยศาสตร์

ทางมหาวิทยาลัยมหิดลออกมาปฏิเสธนะคะ
ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง

เรื่องที่เกิดขึ้นโรงเรียนไม่ติดใจอะไรหรอก

ของคนที่ฉวยโอกาสโทรศัพท์ไปคือรับสาย

ถือว่าน้องทั้งสองคนเป็นความตั้งใจดี

ที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรค่ะ

ตรงนั้นต้องขอเรียนว่า
วัตถุประสงค์ แรกของเด็กเลย
และที่เป็นวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดก็คือ
เด็กต้องการลงไปช่วยน้องหมา
ให้รอดพ้นจากความตาย
ให้รอดพ้นจากการเป็น เสียชีวิตอยู่กลางถนน
นั่นคือเป็นความดีที่เด็กอยากจะทำนะคะ
เมื่อได้ทำตรงนั้นก็คือถือว่า
บรรลุวัตถุประสงค์ของเด็กแล้ว
เด็กไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องนี้จะออกเป็นข่าว

ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนมาเสนอให้รางวัล
ไม่ได้คาดคิดว่าทำเพื่อหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ ทาง คณะสัตวแพทย์มหิดลได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้
เราก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะคะ
ก็คิดว่าทาง ทางคณะทางมหาวิทยาลัยก็คงจะต้องมีกระบวนการอะไรต่างๆ
ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของส่วนราชการโรงเรียนเข้าใจนะคะ

ตัวนักเรียนเองก็ไม่ได้เสียใจแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเขาก็ทำทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน
นี่แหละค่ะคือน้องทั้งสองคนเขาไม่ได้คาดหวังหรอกนะ
ว่าใครจะมาให้ทุนใครจะมาให้เงินให้ทองคือเขาทำด้วยใจจริง

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่ามีหลายหน่วยงานค่ะ
ที่เข้าให้กำลังใจน้องทั้งสองคนอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้เนี่ยพลตำรวจรีสาคอนทองมุณีรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
นำกระเช้านำทุนการศึกษาเล็กน้อยไปมอบให้น้องนะคะ
คนละ สามพัน บาท แล้วก็ทางสวนสัตว์สงขลา
มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียนอีกด้วยค่ะ